เรื่องราวของความน่ากลัวกันหน่อยละกันเพราะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาบุกไปจับงูจงอาง
แต่งูตัวนี้ไม่ได้จับได้ที่พื้นดินนะคะแล้วจับได้ตรงไหนอะ
โอ้ยไปไปลุ้นกันดีกว่าโอ้โห นี่ชอบเล่นของสูงซะด้วยนะ
เจ้าหน้าที่อาสาพิทักษ์งูได้รับแจ้งมาบอกว่าไปจับงูจงอางกันหน่อยอยู่ที่บ้านเลขที่เก้าสิบเอ็ด
บอกบ้านเลขที่แล้วนะหมู่หนึ่งตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
เจ้าหน้าที่ไปถึงแล้วก็เข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบอุ้ย
คุณดูงูจงอางขึ้นไปบนนั้นน่ะไปเลื้อยพันกิ่งยอดไม้อยู่นั่นน่ะ
แล้วต่อมานะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ใช้ตะขอเป็นเหมือนเกี่ยวอะ
เป็นวิธีการในการจับงูแต่ไม่ใช่ตะขออย่างเดียว
ปีนขึ้นไปด้วยเจ้าหน้าที่ต้องปีนขึ้นไปนะคะ
ค่อยปีนแล้วก็เนี่ยคุณดูดิเอ้ยปีนขึ้นไปแล้วจงอางทำไงอะ
เลื้อยหนีเลื้อยหนีไปขึ้นไปอยู่บนยอดเสาไฟฟ้าแรงสูงหกเมตรคุณ
แล้วโอ้โหเสาไฟฟ้ามันก็มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอะ
ต้องบอกเลยว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยยากมากเลย
ความเสี่ยงโอ้ตายแล้วไม่ว่าจะกลัวอะไรก่อนดีเนี่ย
คือโอ้ยตายดิฉันก็หวาดเสียวลุ้นแทนพี่เจ้าหน้าที่เขานะคะ
ทางด้านสิบเอกนัทธพลค่ะเอาบันไดเหล็กปีนขึ้นไป
เพื่อที่จะใช้ตะขอเกี่ยวไล่ต้อนงูจงอางไปเรื่อย
แล้วก็ทำให้งูจงอางมันทำไงรู้ไหมคุณมันแผ่แม่เบี้ยแว่แว่แว่อย่างเงี้ย
พร้อมจะสู้พร้อมจะฉกตลอดเลย
ทางสิบเอกนัทพลเนี่ยนะคะเขาก็จะใช้ทักษะ
คือเขามีความชำนาญในการแบบจับงู
ทักษะในการล่องูจงอางให้งูเนี่ยอยู่ในความสงบ
โอ้โหเขามีทักษะดีเหมือนคุณชนะอยู่นะ
แล้วทีนี้เขาก็ไล่ต้อนให้เลื้อยกลับไปที่ต้นไม้ได้คุณ
จากนั้นนะสิบเอกนัทธพลเนี่ยนะ
ตะขอเกี่ยวงูจงอางลงมาจากต้นไม้จับได้สำเร็จแล้ว
ลุ้นจริง
แล้วคุณดูดูท่าวิธีการล่องูของเขา
เนี่ยกว่าที่จะเอางูเข้าไปในในถังเขาเรียกถังไหมเนี่ย
เรียกกล่องแล้วกันนะรังพลาสติกแล้วกันนะ
แล้วจากการตรวจสอบนะคุณงูจงอางตัวนี้เป็นงูป่านะ
งูป่าเจริญพันธุ์ มีความยาวถึงสามเมตรยี่สิบอะ
แล้วทางเจ้าหน้าที่เขาก็เอากล่องพลาสติกมาล่อเห็นไหมคะ
วิธีการที่จะให้งูจงอางเข้าไปอยู่ในกล่องก็ต้องทำแบบนี้ด้วยนะคะ
ให้มันเลื้อยเข้าไปในกล่องหลังจากเข้าไปในกล่องเสร็จปั๊บ
ปิดฝาปิดฝาเลยแล้วก็จะนำไปใส่โหลเอ้ยไม่ใช่สิไปปล่อยสิ
นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในพื้นที่ที่ห่างไกลจากชุมชนนั่นเอง
ทางด้านสิบเอกนัทพลก็บอกว่าสาเหตุที่ยังพบงูจงอางในช่วงนี้เนื่องจากอะไรรู้ไหมคุณ
งูจงอางเนี่ยอยู่ในช่วงหลงกลับป่า คืออย่างนี้งูจงอางเนี่ยมันหลงกลับเข้าป่าไม่ได้
คือมันออกมาเขาเรียกไงออกมาหาคู่เหมือนคุณชนะ
เหมือนเวลาคุณชนะออกข้างนอกจะกลับบ้านไม่ค่อยถูกเพราะว่าหลงอยู่ไง
ก็เลยฝากขอเตือนประชาชนนิดนึงว่าถ้าหากพบเห็นงูมีพิษนะคะ
ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญทำการจับทันที
แต่ถ้าพบเห็นคุณชนะหลุดออกจากบ้าน ปล่อยเขาไปเดี๋ยวเขาก็กลับ ค่ะ
คือคือเรื่องของเรื่องเจ้างูตัวนี้มันหลงทางกลับบ้านไม่ถูก

เวลาสาวไม่สงบนี่ก็ทำได้เหมือนกันนะ

ดีนะคะเวลาที่ฉันอยู่แบบสตูดิโอคนเดียวนะ